คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูแต่ละสถานที่ที่คนจะไปขอโชคขอลาบกันเป็นประจำนะคะ
ก็ใกล้วันที่จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
คือนับชั่วโมงได้เลยตอนนี้ ใช่ค่ะก็ต้องเออลุ้นกันหน่อย นิดนึง
ก็อยากจะให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะคะเดี๋ยวพาไปดูที่วัดอุทุมพรารามค่ะ
วัดไผ่แขกนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตลอดทั้งวันมีชาวบ้านมีนักเสี่ยงโชคไปกราบไหว้ขอพร
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
และแน่นอนก็ต้องไปหาเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนเขย่าเซียมซียักษ์ขนาดใหญ่
ทีมข่าวของเราไปบ่อยที่เนี่ยจะมีเซียมซีใหญ่มากเลย
ก็เขย่าเซียมซีกัน พอมีการทำบุญอะไรกันเสร็จนะคะ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือกระซิบขอพรข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็ไปส่องดูที่อ่างน้ำมนต์นะคะ อ่างนี้ หยดน้ำตาเทียนเพียบเลย
เขาก็จะมองเป็นเลขกันอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนเนอะ
ก็เป็นวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านที่เขาไปดูกันนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย จะได้กลับจะได้กลับบ้านไปช่วยกันดูได้ว่าอืม แล้วไปตีกันที่บ้าน
มันเลขอะไรกันแน่ นะคะ อืม เอาอีกที่หนึ่งค่ะ
ไปบ่อยเหมือนกันนะคะที่เกาะคำชโนธอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรแล้วก็ขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาเยอะแยะเลยค่ะระหว่างเดินไปยังศาลปู่และย่า
มีป้ายเตือนด้วยนะบอกให้ระวังต่อหัวเสือ
ที่ทำรังอยู่บริเวณตัวพญานาคที่ราวสะพาน หลายคนก็มีไปส่องต่อหัวเสือเหมือนกันนะ
เพราะเขาถือว่ามันก็เป็นต่อที่ตัวใหญ่รังใหญ่
ทีนี้พอไปกราบไหว้แล้วทุกคนจะต้องเดินไปที่ต้นมะเดือยักษ์
ส่องหาเลขเด็ดก่อนเข้าไปก็จะแวะส่องขันน้ำมนต์
มีให้ส่องเยอะค่ะมีส่องขันนมลที่ทางเข้าก่อน
บางคนก็เห็นเลขหลายเลขเหมือนกันนะ
เลขที่เขาพูดถึงกันที่มันเกี่ยวข้องกับคดีต่าง
เขาก็ไปดูดูกันเขาก็บอกเขาเห็น
ส่วนบริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์ค่ะเขาบอกว่า

งวดที่แล้วพ่อบอกเลขแปดห้า
ซึ่งงวดที่แล้วมันออกแปดห้าจริง
ครั้งนี้เขาบอกส่องเห็นเลขสองตัวเหมือนกัน
เลข อะไรส่อง กันเองนะ อืม แล้วแต่ วิจารณญาณว่าคุณผู้ ชมจะเห็นเป็นเลขอะไร
เลขอะไรต้องส่องกันเองเดี๋ยวเคลื่อนกันนะคะหลายคนเขาเชื่อกันแบบนั้นนะเนาะ
ทีนี้ก่อนกลับนักเสี่ยงโชคก็จะแวะไปเลือกซื้อลอตเตอรี่แน่นอนเขาตั้งแผงรอเลยค่ะ
เข้าไปปุ๊บออกมาปั๊บอยู่ตรงนี้เลยอย่างที่บอกเลขสองห้าขายดีมาก
เพราะมันคือเลขอายุยี่สิบห้าปีของลาลาเบลหลายคนเนี่ยตามเลขคดีนี้
ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถก็ดีอายุก็ดีนะคะเขาบอกว่าเกลี้ยงไปหลายแผงแล้ว
ราคาเนี่ยใบละกว่าร้อยบาทคนก็ยอมซื้อ ส่วนที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าหก
หมู่สองอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ชาวบ้านไปมุงดูต้นกล้วยต้นนี้ค่ะ
ลำต้นน่ะเน่าตายแล้วเพราะว่าถูกน้ำท่วมช่วงที่ผ่านมานะคะ
แต่มีปลีกล้วยงอกออกมาที่โคนต้นกล้วย
ชาวบ้านก็เลยฮือฮาไปส่องหาเลขเด็ดกันอย่างคึกคักไปจุดทูปเนี่ยค่ะ
เจ้าของบ้านอายุห้าสิบแปดค่ะนายประวีวัยแสน
บอกว่าปกติปลูกต้นกล้วยมานานแล้ว
เคยเห็นต้นกล้วยที่มีปลีออกมาข้างลำต้น
แต่ไม่เคยเห็นต้นกล้วยที่เน่าตายแล้วถูกน้ำท่วมแล้ว
แต่ปลีกล้วยทำไมยังโผล่ออกมาได้อีก
มันน่าประหลาดใช่ไหม น่าประหลาดค่ะเราก็บอกไปแค่บ้านเลขที่เท่านั้นค่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านจะไปส่องเห็นเลขอะไรก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ
อย่างที่บอกนะคะเอาพอเหมาะพอดีหอมปากหอมคอ
อย่าให้ถึงขั้นต้องเป็นหนี้อย่าให้ถึงขั้นต้องเครียดกันเนาะ